ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการ

For perfection. แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไออภิสดาเครือคงคาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านคุณรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง อะไร เออ อะ อะไรอะ เอ้า อะไรเนี่ยอมอะไร อะ ยาสีฟัน เอ้าแล้ว ยาสี แป๊บแป๊บ หนึ่งแป๊บหนึ่ง อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม

ยาสีฟัน อืมอืมอืมอืมอืม

ฟันน้ำ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นยาสีฟันโฟม มันน่าสนใจทั้งสองแบบ อืมอืม โอ้โห เก๋อะต้องพูดเลยว่าแบบว่ามัน มันไม่ใช่ยาสีฟันแบบเดิมๆอีกแล้วแต่ยาสีฟันน้ำกับยาสีฟันโฟม
คือจริงๆมันไม่คุ้นหูเลยมันเป็นยังไงบ้างคะ?
มาอธิบายตัวแรก เอื้อมให้พี่กาวนิดนึงค่ะติดแขน ค่ะ
ขอบคุณค่ะ

นวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น

บอกว่าด้วยรูปแบบน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่าเข้าลึกถึงซอกซอน
ปลอดสารขัดฟันค่ะอืมนะคะไม่ทำลายเคลือบผิวอ่านะคะ
แล้วก็อ่อนโยนต่อช่องปากด้วยคุณผู้ชมทำให้ลมหายใจเนี่ยหอมสดชื่น
อืม แล้วมันแล้วมันใช้ได้ยังไงใช้เข้าไปแล้วมันจะเข้าไปถึงฟันทุกซอกทุกซี่ ดมไหม
อย่างที่เขาว่ากันไหม เขาว่าอย่างนั้นค่ะพี่กาวพี่กาวลองแล้วเหรอ? เขาว่ากัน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
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์ค่ะ สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์ สวัสดีค่ะน้องออมน้องไอซ์กลับมาพบกับป้าพิมพ์อีกครั้งในช่วงสวยแซ่บเวอร์นะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาตัดต้นต่อนะคะ
ของเหตุการณ์สวยแต่รูปจูบไม่หอม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงนวัตกรรมเพื่อฟันสะอาดกันค่ะ
ที่ผ่านๆมานะคะ เราก็แปรงฟันด้วยการใช้ยาสีฟันแบบธรรมดาทั่วไปนะคะ
แต่วันนี้เราจะมาพบกับยาสีฟันที่มาในรูปแบบที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยป้าพิมแบบคอแห้งมากเลย

อันนี้กลิ่นเหมือนยาสีฟันนะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมนะคะ

เป็นยาสีฟันในรูปแบบอย่างนี้ค่ะที่คุณเห็น

ตอนหยิบขึ้นมาคิดว่าขวดน้ำดื่มจริงๆนะเนี่ย

แล้วก็ยังเป็นน้ำที่แบบว่าไม่ได้เหนียวหนึบด้วยนะคะ

ตัวนี้เนี่ยนะคะด้วยความที่เขาใส่แบบนี้นะคะ

ทำให้เขาสามารถซอกซอนเข้าไปในทุกๆร่องฟัน
ซอกฟันซอกเล็กซอกน้อยของเรานะคะ
ทำให้พวกแบคทีเรียทั้งหลายนะคะ
ที่จะมาเกาะฟันของเราทำให้ฟันของเราผุเนี่ยนะคะ
ตายไปเพราะเขาเป็นสูตร anti bacteria ด้วยค่ะ
ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะ เตรียมแปรงสีฟันมาเองเลย
เพื่อที่จะทดสอบโดยเฉพาะนะคะ
แต่เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นนวัตกรรมนะคะ

เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ที่เขาระบุไว้หลังขวดนิดนึงนะคะ

อย่างแรกเขาบอกว่าให้อมเจ้าตัวยาสีฟันน้ำเนี่ยนะคะ

เดี๋ยวเราจะเปิดฝาขึ้นมาแล้วก็เทไว้ครึ่งฝา
จากนั้นให้อมกลั้วให้ทั่วปากเลย
แล้วก็ใช้แปรงสีฟันเนี่ยนะคะ แปรงตามเข้าไปนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็ให้บ้วนปากด้วยน้ำสะอาดนะคะ
เขินเลยนะคะแหม
ใครจะรู้ว่าจะมีการแปลงฟันโชว์ในรายการ

มาถึงความรู้สึกของพิมต่อตัวนี้บ้างดีกว่านะคะ
ยินตันนูดพิเศษมากเลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะ
ที่ได้ใช้ยาสีฟันที่เป็นลักษณะน้ำใสๆแบบนี้นะคะ
ดีตรงที่ให้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ย
ทั้งบ้วนปากนะคะ แล้วก็แปรงฟันไปในขั้นตอนเดียวเลยนะคะ

แล้วก็สำหรับรสสมุนไพรเนี่ยนะคะ
สดชื่นมากแปลงแล้วแบบเย็นนะคะ

แต่เหมือนว่าเราหายใจนะคะเราได้กลิ่นไปด้วยนะคะ

แล้วก็หลังจากที่แปรงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
บอกเลยค่ะว่าบ่ายนี้มั่นใจแน่นอนค่ะ

ทำแปลงฟันต่อหน้าคุณผู้ชมทั่วประเทศเป็นไงเก๋

ไม่น่าจะหอมมาถึงนี่เลยนะป้าพิม

แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปนะคุณน้อง

โอเคค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกันต่อค่ะ